คุณผู้ชมคะมีคนที่เขาอยู่แถวแถวหนองจอกแถวสุวินทวงเขาบ่นกันมาเยอะ
แล้วก็มีการโพสต์ในเพจบอกว่ามันมีคนร้ายที่ไปอลวาด
ก่อเหตุชิงเงินชิงทองไปถีบรถจักรยานยนต์เหยื่อแล้วก็แบบชิงทองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนตกเป็นเหยื่อนี่นะคะอันนี้คือในเพจชุมชนคนรักหนองจอก
และเพจชาวหนองจอกบ้านนอกกรุงเทพเขาก็โพสต์เอาไว้
มีคนไปให้ข้อมูลเยอะมากว่ามีคนร้ายเนี่ยก็เหมือนกับเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ
แต่งตัวคล้ายนะคล้ายนักเรียนอาชีวะตระเวนชิงทรัพย์
คนที่อยู่แถวสุวินทวงหนองจอกคนตกเป็นเหยื่อเยอะมาก
เราเลยส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปนะคะไปเจอกับหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ
นายปัทวีกิจมณีอายุยี่สิบสามเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงสี่ทุ่มเมื่อวาน
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนสุวินทวงเยื้องกับปากซอยสุวินทวงยี่สิบแปด
เห็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะแต่งตัวคล้ายเด็กช่างสามคน
แจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
จากนั้นเนี่ยกลุ่มเนี้ยมาก่อเหตุชิงทรัพย์นะคะ ครับ
จอดอยู่เฉยแหละจอดแบบเหมือนรถพังอะไรประมาณนี้ครับ
สามคนครับเขาเขากระชากลงมาพี่เขาเขาก็ชากรถเรา
ให้เราจอด แล้วรถผมมันก็หยุด เขาใส่ชุด คุมเสื้อสีดำหมดเลย
กางเกงดำหมวกกันน็อกดำหมดเลยทุกคน ปืนเอาปืนลงมากระบอกหนึ่ง ครับผม
เขาไม่ไม่พูดเลยพี่เขาเขาค้นค้นเจอมันข้างข้างนี้เป็นตัง
ข้างนี้เป็นที่ชาร์จเขาเอาไปสองสองฝั่งแต่ใต้เบาะเขาไม่ได้ค้น
ที่รถเขาไม่ได้ค้นสามร้อยครับกับที่ชาร์จอันหนึ่งครับ
ผมก็สตาร์ทรถหนีเลยพี่ผมขี่เข้าผมก็ ไม่ครับเขาก็ไม่ไม่ไม่พูด
ไม่อะไรเลยนะพี่มันแต่งตัวคล้ายพวกเด็กช่างแต่เรา
เราประเมินไม่ได้ว่าเด็กที่ไหน มันมีหลายที่พี่มันมาได้หลายทาง
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับผู้เสียหายอีกรายหนึ่งด้วยนะคะ
นางสาวออนอุมาธรรมชีพเธอบอกว่าเธอถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ
แล้วคนร้ายถีบรถเธอเลยค่ะแล้วคนร้ายก็ชิงเงินเธอแล้วก็หนีไป
ก็แถวแถวหนองจอกเนี่ยค่ะเธอบอกว่ามีคนเตือนว่า
มีคนร้ายที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมีคนตกเป็นเหยื่อเยอะ
จริงก็พยายามจะเลี่ยงเส้นทางที่เป็นทางเปลี่ยวแล้วนะคะ
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะกลายมาเป็นเหยื่ออีกคนนึง พอขับข้ามมาปุ๊บ อยู่ๆรถมาจากไหนไม่รู้พุ่งมาถีบนะแล้วก็ชนเลย ใช่แล้วหลังจากนั้นน่ะเพื่อนที่ว่าเขานำหน้าหนูไปสองคันค่ะ เขาไอ้คนที่ว่าถีบหนูอะเขาก็เอามีดจี้เพื่อนหนูค่ะแล้วทีนี้เขาก็จอด จอดปุ๊บแล้วไอ้คนร้ายมันก็ขับไปจี้อีกคนนึง
เพื่อนหนูค่ะเขาก็ไล่ไล่ไล่ไปถึง โลตัสเอ็กเพรสเลยค่ะ
แล้วก็หายไปเลย ช่วงถีบปุ๊บหนูล้มใช่ไหม
หนูก็เลยหันไปมองน้องพอหันมองน้องปุ๊บ
น้องโดนทับหนูก็เลยหันขึ้นไปมองนิดนึงว่าเออ
ว่าเป็นรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออว่าเป็นเวฟ
ก็เลยหันมาดูน้องเพราะน้องโดนรถทับอยู่
จี้เหมือนว่าเอามีดเอามีดขู่อะไรอย่างนี้เฉย
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากวินรถจักรยานยนต์
รับจ้างย่านสุวินทวงด้วยนะคะบอกว่าคนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ระเวนก่อเหตุทุกวันค่ะ ทุกวันเลยฮะ
ก่อเหตุทุกวันมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ โอ้โห
คนร้ายไม่เลือกเวลาในการก่อเหตุ จะกลางวันจะกลางคืนจะดึกเนี่ย
ไม่เลือกเวลาเดาสุ่มพร้อมเมื่อไหร่ก็ก่อเหตุเมื่อนั้นประมาณอย่างนี้
สำหรับเส้นทางที่กลุ่มคนร้ายเลือกลงมือ ค่ะก็คือถนนสุวินทวงศ์ ใช่
ถนนราชอุทิศถนนเลียบวารีถนนประชาสำราญหรือว่า
แยกใหญ่อะค่ะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าคู้ซ้ายคู้ขวาแถวแถวหนองจอกนะ
ตามเส้นทางนี้นะคะเราทำแผนที่ให้ดูอันนี้คือเหยื่อเขาให้ข้อมูลนะ
ว่าเขาถูกจี้ชิงทรัพย์จุดไหนยังไงบ้างก็เลยเนี่ยไล่เรียงให้ดูแบบนี้
ส่วนคนร้ายค่ะจะแต่งตัวเหมือนนะเหมือนลักษณะคล้ายแบบนี้คล้ายนักเรียนอาชีวะ
แจ็คเก็ตแขนยาวสีดำกางเกงยีนขายาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมามากันสองคนบ้างสามคนบ้างลักษณะประมาณนี้นะคะ
เหยื่อค่ะยี่สิบกว่ารายแล้วค่ะส่วนใหญ่ที่คนร้ายได้ไปก็ได้เงินสด
ได้ทองคำไม่ได้เป็นการจี้ชิงรถนะคะเขาจะเอาเนี่ยเอาทองเอาเงินอย่างเงี้ยค่ะ
ถีบรถล้ม แล้วก็มันก็เอาโน่นเอานี่ไปทรัพย์สินมันทำทุกที่ สี่สอง
ในซอยเนี้ยเอาแค่ซอยเราเนี่ย ซอยนี้เมื่อวานเนี่ย
คนแรกประมาณเที่ยงครึ่งเรามาเมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
อีก หมายถึงว่าจะพยายาม ออกล่ากันเอง ใช่ มันก็รวมๆกันเขาก็เฝ้าดูกันอยู่
เพราะลูกหลานก็กลับกันดึกดึก เขาก็กลัวกันนั่นแหละ
ทำทุกที่สี่สอนอเนี่ยจริงนี่มันก่อเหตุไม่เกรงใจตำรวจเลยเนี่ย
ทีมข่าวก็เลยไป ตรวจสอบนะคะ ว่าสี่สอนอที่คุณพี่บอกเนี่ย ครับ
มีตรงไหนยังไงบ้างนะคะครับปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่แค่สี่สอนอนะ
หรือฮะ โอ้โห หกพื้นที่เลยนะ สนมีนบุรีประชาสำราญ
ลำผักชีหนองจอกฉลองกรุงสุวินทวงครับมีผู้เสียหาย
แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็มีเนี่ยสอนอนองจอกมีคดีหนึ่ง
มีนบุรีสองคดีแจ้งความไปประมาณสักสามคนได้
แต่เหยื่อที่ตกเป็นผู้เสียหายจริงที่เราตรวจสอบมายี่สิบกว่ารายแล้ว
โอ้โห พฤติกรรมในการก่อเหตุก็เนี่ยค่ะ ขี่รถตามประกบ ครับ
แล้วก็พอเจอเหยื่อก็ถีบรถเขาชิงทรัพย์นะคะ
หรือบางทีก็ไม่ได้ขี่ตามคือดักรอจอดเอาไว้เฉย
พอมีเหยื่อผ่านเนี่ยก็ก่อเหตุเลย ตำรวจก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ครับ
สำหรับผู้เสียหายให้ไปแจ้งความนะคะอืม
ตำรวจจะได้ขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ได้มีหลักฐานแกะรอยสกัดจับคนร้ายจะได้ไม่ไปแบบก่อเหตุ
กับคนอื่นพื้นที่อื่นอื่นอีกเพราะตอนนี้คนร้ายชะล่าใจครับ
ยังไม่โดนจับอะค่ะยี่สิบกว่ารายแล้วที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
ผู้เสียหายเยอะแต่ก็ยังลอยนวลอยู่ไง
ก็ต้องช่วยกันไปแจ้งความหน่อยนะ คือเจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่าอ๋อ
ตรงจุดนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงจะได้ไปตรวจตาอะไรให้เพิ่มมากขึ้น
มันก่อเหตุไม่เกรงใจตำรวจเลยดูสิเนี่ยใช่ไหมฮะ